สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ

วันนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ

เบิ่งหน้าซื้อไม่ได้เห็น เบิ่งหน้าซื้อ ฮะ

ดีอยู่บ่ ดีที่ว่า
ให้พี่นุกก่อนก็ได้

เป็นหยังบ่
ไม่ คือจ้องคักแท้ ฮะ คือ ผมก็ มันหงาเชื่อมันจะเห็น

สังเกตเห็นพ่อชมพู่เขา
มองผม สักพักหนึ่งอะนะ

แค่นั้น ถามก็ถามเพื่อจะลดไม่

มากอะ เหมือนกับแก

ไม่สบายใจ มากกว่า คือ น้องชมพู่เขาพอคือว่าพอไปถึงปุ๊บพ่อน้องเขามองหน้าเราก่อน

ไมเขามองผมจัง ลุงลุงถามกลับไปว่าไงครับ ก็
ผมถามใช่ไหมเออ

แต่ก็ไม่ได้
ว่าไปถามเหมือนอยากมี

ไป ไม่ได้กลัวว่าความหล่อจะละลาย

แต่แต่แต่ไม่ได้มีอะไรมากมาย

ว่าตอนนี้ครอบครัวเรามันเริ่ม

แย้งที่รุนแรงขึ้น ก็

เราบ้าง สิ่งที่เรา

บายผ่านสื่อ กับ

อยู่ด้วยกัน ให้พ่อชมพู่น่ะ คิดให้ดี มี
สติลองคิดทบทวนดู
ว่าผมน่ะมันเป็นไปได้ไหม
ที่ลุงคนนี้ เคย

พื่อนเลย ซึ่งป้ากับ

นั่นแหละ ทุกทุกอย่างที่เรา
ตั้งใจ ที่เรา

จริงใจอยู่ตรงนั้นอยู่ อยาก
ให้พ่อชมพู่อะ คิด ให้มีส
ติ เชื่อในสิ่งที่เรา
เห็น หมายถึงว่าเชื่อใน
สิ่งที่เราเป็น ที่ครอบ

ไปเชื่อ คำพูดของ
คนอื่นที่พยายามพูด ใส่ร้ายหรือกล่าว

พ่อชมพู่เนี่ย มองมาทาง

ยังไง มันเป็นไปได้ไหม
ให้ย้อนคิด ใช้สติคิด

มณ์อย่าใช้อารมณ์มาตัดสิน
ความรู้สึกตัวเอง ก็คือที่ผ่านมาคือครอบครัวของลุงกับครอบครัว
พ่อแม่น้องชมพู่นี่คือสนิทมาตลอด ใช่ครับที่ผ่าน
มาเราก็ไปไหนอย่างไปงาน
งานที่ขอนแก่นงานศพยายชูนะเรา

กันมาตลอดเราไม่ได้มีปม

คือเรียกได้ว่าในบรรดาพี่น้องของครอบ
คนที่จะสนิทกันมากที่สุด ก็มันก็
มันมีอยู่ช่วงช่วงหลัง

ป้าได้ไว้ใจลุงกับป้าได้

เป็นเรื่องภายในครอบครัวเรา แต่สิ่งที่เขาสงสัยคือเรื่องไทม์ไลน์ของ